ที่เราเล่นกับอิรักมานะครับก็ถือว่าโดนเร็วนะครับช่วง สี่ นาที ห้า นาทีแรกแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็รักษาเชฟค่อนข้างดี

ก็โดยทั่วไปเราต้องยอมรับว่าทีมชาติเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับวันนี้
ศูนย์ก็ถือว่าโอเคนะครับนะเราต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเยอะนะครับ จากที่เล่นวันนี้คิดว่าพอไปเล่นในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายจะทำได้ดีแค่ไหน ก็จริงๆแล้วเนี่ย
เรายังต้องเพิ่มความแข็งแกร่งอีกนิดนึง
เพราะว่าจริงแล้วเด็กค่อนข้างอ่อนล้า
นะครับเราก็ต้องเห็นเลยเห็นได้ชัดเลยว่านี้